มาดูความคืบหน้าเรื่องของยายพรค่ะที่เข้าไปหาเห็ดในป่าปางปงที่เชียงใหม่นะคะแล้วเกิดหลงป่าคือหายเข้าไปในป่าตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่เจ็ดมิถุนายน เช้าวันนี้เช้ามืดวันนี้เจอตัวยายพรแล้วนะคะ แต่มันมีสิ่งที่คนสงสัยว่าจุดที่เจอตัวยายพรอะเจ้าหน้าที่ครับ อืม ก็ค้นหาตรงจุดนั้นอะตั้งหลายรอบนะ เหรอฮะ
มืดวันนี้ครับแล้วมันก็มีเรื่องแปลกนะคะก่อนที่จะเจอยายพรเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านคนในพื้นที่ก็คือนิมนต์พระมา
เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะสองรูป
จากสองวัดเลยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นท่านเจ้าอาวาสนักกู้ภัยครับ
มาทำพิธีเปิดป่าก็พอทำพิธีเสร็จ
เช้าวันนี้เจอตัวยายพรเลยค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
เมื่อวานกันหน่อยค่ะ เตบุตรเทวดาเจ้าตั้งหลายจุงได้มาเปิดหนทาง เปิดป่าเปิดให้คนตั้งหลายได้พบได้ปะอย่างแม่อำพรตาคำได้หู้ข่าวสารในที่คาการบัดนี้ต้องการค้นหาคนก็ขอให้ได้ปะคนต้องการหู้หันปัญหาน้อยใหญ่ตั้งหลายก็ขอให้ได้เปิด เปิดซึ่งคนตั้งหลายให้ได้พบได้ปะอย่างแม่อำพรตาคำเสียในวัน
นี่นะคะพระครูวรวรรณวิวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล
และพระครูปรีชาพิวัฒน์หรือหลวงพี่เดี่ยวท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวง
ฉายาว่าเจ้าอาวาสนักกู้ภัย
ทำพิธีเปิดป่าเมื่อวานค่ะ
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้เจอยายพร
แล้วเหมือนกับสำริดผลจริงเพราะเช้าวันนี้ตีห้าครึ่งเจอยายพรนะคะ
ชาวบ้านไปเจอตัวนางอำพรตาคำอายุหกสิบเก้าปี

อย่างที่บอกว่ามันแปลกจริงจุดที่เจอยายพร
เจ้าหน้าที่เขาก็ค้นหากันที่จุดนี้ในช่วงห้าวันที่ผ่านมา
เคยหาแล้วแต่ทำไมไม่เจอมาเจอเช้ามืดวันนี้
พอเจอยายพรนะคะเจ้าหน้าที่นำออกมาแล้วก็พากันไป
ให้ไปกราบพระที่สำนักสงฆ์ใกล้แถวนั้น
แล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางพายายพรไปตรวจร่างกาย
ยายพรอาการคืออิดโรยนะคะแต่สุขภาพภาพรวมก็คือ
ร่างกายยังแข็งแรงปกติดีค่ะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวยายพรขึ้นรถของโรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย
อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่โรงพยาบาลอำเภอพร้าว
ยายพรยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้าน
ที่ตามหาจนเจอเจ้าหน้าที่ชื่นชมยายพรด้วยนะคะว่า
โอ้โห ยายอายุหกสิบเก้านะคะ หลงป่าไปห้าวันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปเยี่ยมยายพรค่ะยายพรก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ
กินข้าวได้ปกติ ยายพรเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
หลงป่าไปห้าวันเนี่ยนะก็คือเข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ดมิถุนายน
เดินไปเรื่อยตามลำห้วยแล้วหาทางออกไม่เจอ
เหนื่อยก็พักตามต้นไม้ใหญ่ จู่ไปเจอที่แห่งหนึ่ง
คล้ายวัดร้างอยู่ในป่านะคะอืมยายพรบอกก็อยู่ที่นั่นแหละ
แล้วกลับออกมาไม่ได้ ทุกวันอาศัยผลไม้ป่าก็คือเด็ดกินประทังชีวิต
รอคนมาช่วย จนเมื่อคืนค่ะยายพรบอกเห็นแสงเหมือนกับแสงนำทาง
ครับ เดินตามแสงมาเรื่อยเรื่อย พยายามตะโกนเรียกให้คนช่วย
เหมือนกับไม่มีใครได้ยินเลย จนสุดท้ายมาเจอชาวบ้าน
ที่เขามาเอาน้ำเข้าสวน ชาวบ้านบอกว่ายายพรใช่ไหม ครับ อ่า
เขาตามหากันตั้งหลายวันแล้วนะ ยายพรบอกโอ้โห ดีใจมาก
รอดแล้วคิดในใจแบบนี้ว่าโอ้โหรอดแล้ว ครับ
ถ้ามันข้ามแค่เขามันจะย่างเขาลงนะ
มันน่ะเครือมันจะมีใช่ปะเครือก็ถูก อืม
ข้ามไปเลยอะไร อืม ข้ามไปเลย เออเขาก็ไม่ได้ยินว่ะ ก็คือจะปิกบ้านเนี่ยเหรอ ปิกบ้านอะต้องไปมันจัก

ยายพรบอกไปเจอวัดร้างในป่า อยู่ที่นั่น แล้วก็อยู่ดีๆเมื่อคืนเห็นแสงนำทางเดินตามแสงมาเจอชาวบ้าน ครับ
แล้วรอดเลย ฟังแล้วขนลุก ยิ่งคิดถึงที่พระท่านมาทำพิธีเปิดป่าให้เมื่อวานนะ
ใช่ไงนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูชุดนะคะที่ยายพรใส่เข้าป่าไปตั้งแต่เจ็ดมิถุนายน
ครับ เป็นเสื้อเชิดแขนสั้นกางเกงขายาวมีหมวกกันแดดและรองเท้าบูทนะคะ
ถุงที่ยายพรถือไปนะคะเป็นเหมือนกับถุงกระสอบอะนะคะแล้วก็สะพายถือเข้าไป
หลงอยู่ห้าวัน เก็บเห็ดถอบหรือเห็ดเพาะมาได้ อืม ครับ
หนึ่งกำมือมีมะเขือพวงมีบรเพชรด้วยเอาไว้กินเป็นยานี่ค่ะ
นายภูพิชิตช่วยบำรุงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานาบอกว่า

จุดที่เจอยายพรก็คือบริเวณป่าห้วยตองหนาม
อยู่ในเส้นทางการค้นหาอยู่แล้ว
ค้นหาผ่านตรงนี้ตั้งหลายครั้งไม่มีร่องรอยอะไร

อาจจะเป็นเพราะว่าป่าในพื้นที่อำเภอพร้าว
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง
เราก็ไปในเส้นทางที่ที่ยายพรออกมาแล้วนะครับ พื้นที่เดียวกัน

คุณวีรยุทธ์ทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปสอบถามพระครูวรวรรณวิวัฒน์
ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล
ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีเปิดป่า
เพราะว่าชาวบ้านเชื่อเลยว่าทำพิธีเปิดป่าปุ๊บเจอยายพรเลยอะ
ครับรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งคือทำพิธีเสร็จข้ามคืนแล้วเจอเลย
พระครูท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าหลักการแล้วเนี่ยนะ
การทำพิธีเปิดป่าหลักง่ายคือมันเป็นการให้กำลังใจ
ครับ ให้ขวัญกำลังใจให้กับเครือญาติคนที่ออกตามหา
และสำคัญที่สุดก็คือการทำบุญแผ่เมตตาค่ะ เรากรวดน้ำลงดินกันเป็นหลายร้อยคน
เพื่อบอกพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางให้ได้รับทราบ สาระสำคัญคือความสามัคคี
เมื่อความสามัคคีเกิด เราจึงพากันสร้างบุญ
เราจะเห็นว่าวันนั้นเราได้บริจาคค่าอาหารเป็นค่าอาหารค่าน้ำ
เลี้ยงคนที่มาตามหาแม่อำพรได้ปัจจัยทั้งหมดเกือบสองหมื่นกว่าบาท
เมื่อเรามีบุญเรามีความสามัคคีบารมีก็เกิดขึ้นมา
บารมีก็คือความดีงามทั้งหมดในที่สุดแล้วก็
สิ่งที่เกิดความอัศจรรย์ใจที่ทุกคนว่าก็คือแม่อำพรเดินออกจากป่ามา
ในเช้าของอีกวันหนึ่งที่เราทำพิธี เพราะนั้นอาตมาภาพคิดว่า
หลักการนี้เป็นหลักของพระพุทธศาสนา ก็คือ เราจะทำยังไงให้คนมีกำลังใจ
และมีความสามัคคีโดยมีพระสงฆ์เองเป็นแกนหลัก
เป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือคนในครั้งนี้ อืมหลักสำคัญคือกำลังใจและความสามัคคีนะคะ
ครับ น้องสาวของยายพรค่ะนางอรพินดวงปันบอกกับทีมข่าวว่าดีใจมาก
ยายพรมีชีวิตรอดปลอดภัยเพราะว่าช่วงสามสี่วันแรกที่ยายพรหายไปนะ
คือหลายคนก็ถอดใจเพราะอายุก็เยอะแล้ว
หายไปคนเดียวแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วฝนก็ตกหนักอีกค่ะ
แบบติดตลกนะคะคุณผู้ชมครับ
บอกว่าโอ้โหนี่นะชาวบ้านคนแรกที่ไปเจอยายพรตอนตีห้าของวันนี้
บอกกับเธอว่าไม่เชื่อสายตาเลยว่าเป็นยายพรจริง
คิดว่าเป็นผียายพรมาหลอก

แล้วเห็นวิญญาณเห็นผียายพรตอนเช้ามืดโอ้โห

อ้าวยายพรตัวเป็นเป็นยังมีชีวิตอยู่

คือก็อิดโรยแหละแต่ยังมีแรงอะครับ